แช่เป็นอาหารของชาวมอนนิยมทำถวายพระและสังเวยเทวดาในเทศกาลสงกรานต์
แช่ประกอบด้วยข้าวแช่น้ำดอกไม้รับประทานกับเครื่องกับข้าวต่าง
เช่นลูกกะปิหัวหอมสอดไส้เนื้อเค็มฝอยหัวไชโป๊ผัดหวานและพริกหยวกสอดไส้
แนมด้วยกระชายมะม่วงมันผักชีและต้นหอมสด
ซึ่งในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
โปรดกล้าวจัดเลี้ยงข้าวแช่พระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่
และพระบรมวงศานุวงศ์ในช่วงเทศกาลสงกรานต์
เดี๋ยวนี้ข้าวแช่นิยมรับประทานในหน้าร้อน
เพราะแก้ร้อนได้เย็นชื่นใจ